ถ้าหากว่าเสียแป้งหรือในแป้งนาโนด

คุณไกด์ธนกรนักข่าวของเราครับลงพื้นที่ไปครับ
เพราะว่าเมื่อวานนี้เนี่ยพาไปดูการบุกค่ายคอมมิวนิสต์เก่า

พื้นที่บริเวณเขาบรรทัศน์เคยเป็นพื้นที่สีแดงมาก่อน
เคยมีการสู้รบกันกับคอมมิวนิสต์ก่อนหน้านี้นะฮะในสมัยอดีตเนี่ย
ล่าสุดภาพที่พี่มิ้วและคุณผู้ชมกำลังเห็นอยู่นี้ครับ
คุณไกด์ธนกรลุยป่าฝ่าดงไปพร้อมกับพรานผู้เชี่ยวชาญ
ไปดูถ้ำสำรวจหน่อยซิ
ถ้าหากว่าไปหลบซ่อนตัวตามถ้ำเพิงผาชะง่อนผาเนี่ยจะได้หรือเปล่า
สภาพพื้นที่มันเอื้ออำนวยขนาดนั้นไหม
วันนี้วันที่สองที่คุณไกด์ธนกรนักข่าวของไทยรัฐทีวีครับ
เดินทางไปสำรวจบริเวณโดยรอบๆป่าเทือกเขาบรรทัด
มีในพรานในพื้นที่ซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญ

วันนี้เนี่ยจะเดินลึกกว่าวันแรก
ไปสำรวจถ้ำลึกลับแห่งหนึ่งอยู่ด้านบนภูเขาครับ
เป็นถ้ำที่กลุ่มคอมมิวนิสต์ในอดีตนั้นเคยมาอาศัยกบดาน
จุดนี้ยังไม่มีเจ้าหน้าที่หรือตำรวจ
หรือทีมข่าวเข้าไปสำรวจมาก่อนภาพที่ เห็นนี่ฮะท่าน ผู้ชมครับบ

จากการสำรวจเนี่ยนะฮะพบว่าด้านหน้าถ้ำเนี่ยมีการปรับพื้นดิน
เพื่อให้สามารถปีนเข้าไปในถ้ำได้
บริเวณปากถ้ำจะเป็นแบบนี้นะฮะ

จากนั้นในพรานเนี่ยนำทางไปสำรวจตรวจสอบต่อ
พาทีมข่าวปีนเข้าไปสำรวจในถ้ำครับ
ทางเข้าถ้ำต้องปีนขึ้นไปบนความสูงระดับประมาณสามเมตรแบบนี้ฮะ
นี่นายพรานนำไปแล้วแล้วคุณไกด์ปีนตามครับ

เมตรนี่ก็ประมาณสักตึกชั้นหนึ่งได้นะฮะ
การปีนเข้าถ้ำค่อนข้างจะยากครับ

และคิดดูว่าถ้าสมมติว่ามีฝนตกมีน้ำหลาก
ลื่นอีกอะไรอีกยิ่งอันตราย

จะไปพบกับหินงอก หินย้อยใน ถ้ำเนี่ย เยอะแยะเต็มไปหมดแบบนี้ นะครับท่านผู้ชมด้านใน ถ้ำ

นอกจากนี้ครับยังพบโพรงถ้ำอีกหลายจุด
โพรงสูงจากพื้นประมาณสี่เมตร
แล้วคนทั่วไปไม่สามารถจะปีนขึ้นไปได้นะฮะ

มีค้างคาวบินอยู่ด้วยเนี่ยเห็นไหมฮะ
จากข้อมูลของนายพรานในพื้นที่บอกว่า
กลุ่มคอมมิวนิสต์เนี่ยเขาเคยใช้ซ่อนตัวกบดานอำพรางตัว
พักอาศัยอยู่ในโพรงถ้ำต่างเหล่านี้แหละครับ

จะมีถ้ำลักษณะกระจายไปทั่วเทือกเขาบรรทัศน์
หากจะหลบซ่อนตัวอยู่ในถ้ำเนี่ยก็เป็นไปได้
เพราะว่าจะหาตัวเจอยาก มีความเป็นไปได้นะฮะ
นอกจากนี้ภายในถ้ำเนี่ยจะมีน้ำหยดลงมาตามซอกหินครับ
คุณไกด์ธนกรก็เลยลองเอาขวดพลาสติกไปลองน้ำ
รองน้ำเพื่อจะเอาไว้ดื่มกินแล้วมีการทดลองกินจริงด้วย
นี่ฮะพกขวดไปเนี่ยน้ำที่มันหยดมาตามหินเนี่ยนะฮะ
ค่อยๆไปลองดูแล้วลองชิมดูว่าเป็นยังไง
จำลองว่าถ้าต้องมาใช้ชีวิตแบบนี้จะใช้ชีวิตได้หรือเปล่า
ถ้าหากว่าหาแหล่งน้ำไม่ได้ ห่างไกลจากลำธารห้วยหนองคลองบึง
แต่วิธีการแบบนี้ครับนี่คือแค่ชิมให้ดู
ไม่ได้ว่าจะกินแบบเยอะนะเพราะว่านายพรานเตือนเลยบอกว่าไม่แนะนำ
ไม่แนะนำให้ดื่มน้ำจากในถ้ำบ่อยๆเนื่องจากมันมีหินปูนผสมอยู่ด้วย
กินมากๆดื่มมากๆเสี่ยงเป็นโรคนิ่วได้ครับ
นี่คือคำเตือนจากนายพราน แต่นี่คือเราแค่จำลองและสาธิตให้ดูว่า
เออเขาจะกินจะอยู่ยังไงถ้าต้องมาอยู่บริเวณนี้แค่จิบจิบฮะ
จากนั้นคุณไกด์ธนกรนักข่าวของเราครับเดินทางออกจากถ้ำ
แล้วไปสำรวจแหล่งน้ำต่างมีในพรานนำทางนะฮะ
ถ้ารองน้ำจากหินปูนหินงอกหินย้อยแล้วมันเสี่ยงกินมากๆเป็นโรคนิ่วได้เนี่ย
เอาน้ำจากไหนได้อีก ที่ถืออยู่นี่คือเถาวันครับ
พรานตัดเถาวันเพื่อเอาน้ำมาลองดื่ม
จากการทดลองตัดเถาวัลย์พบว่าได้ปริมาณน้ำที่เยอะพอสมควรฮะ
นี่ตั้งท่าลองน้ำนี่กรอกใส่ปากแล้วฮะ
ได้น้ำเยอะพอสมควรนะครับและเพียงพอต่อการใช้ชีวิตในป่าได้หลายวัน
แต่ต้องเป็นคนที่มีความรู้ความเชี่ยวชาญและความชำนาญ
ถึงจะแยกแยะได้ว่าเถาวัลย์ไหนตัดได้กินได้ดื่มได้ แบบไหนดื่มไม่ได้
นี่นะฮะ ทดลองตัด เถาวัลย์แล้วลอง ดูซิว่า น้ำเนี่ย สอง สามอึก สบายท่านผู้ชม
มันเพียงพอที่จะดับกระหายได้หรือเปล่าค่ะ ต่อมาในพรานพาทีมข่าวล่องแพครับ
พี่มิ้วคุณผู้ชมครับ ข้ามลำธารไปอีกฝั่งหนึ่งนี่ฮะถ่อแพล่องไป
ตรงนี้จะเป็นพื้นที่ที่เข้าไปยังบ้านตระหรือว่าบ้านในตระได้
ระมัดระวังครับอันตรายต้องค่อยล่องไป
ทั้งหมดทั้งมวลนี้คือมีผู้เชี่ยวชาญคือในพรานเนี่ยคอยช่วยแนะนำนำทาง
และเราก็ ทำงานด้วยความระมัดระวังอะนะความปลอดภัยก็เป็นสิ่งสำคัญนี่ฮะ
ล่องแพข้ามมาถึงอีกฝั่งหนึ่งแล้ว
พอก้าวขึ้นฝั่งเสร็จแล้วไปเจออะไรครับไปเจอขนำหลังใหญ่เลย
ค่อนข้างที่จะเด่นมากมีเสื้อผ้าตากอยู่ที่ระเบียงด้านนอกนี่ฮะขนำหรือว่าที่พักที่จะอยู่กลางป่ากลางเขาเนี่ยนะฮะทีมข่าวก็ไป
ไม่มีใครอยู่ที่ขนำหลังนี้นะครับพี่มิ้วคุณผู้ชม ดูข้างนอกก็เห็นเลยว่าขนาดค่อนข้างโอโถงและใหญ่อยู่
เข้าไปข้างในนี่ครับ อุปกรณ์การใช้ชีวิต
ถ้วยชามกระมังหม้อหายมีหมดเลยครับ
จานชามกระมังหม้อกระทะเตาแก๊สถังแก๊ส เตา
และนอกจากนี้มีถุงข้าวสารซึ่งมีข้าวสารกรอกเกือบเต็มถุงนะฮะ
ภายในขนำเนี่ยมีเครื่องปรุงอาหารซอสต่างๆอีกจำนวนมาก
คือถ้าหากว่าจะมาใช้ชีวิตอยู่ที่นี่ ก็ไม่ลำบาก
เพราะว่าหุงหาอาหารได้ง่ายฮะอุปกรณ์ทุกอย่างมีพร้อมหมดแล้วแบบนี้นะครับ
อกจากนี้ด้านหลังขนำเนี่ยไปเจอบ่อน้ำบาดาน
ซึ่งชาวบ้านตระจะตักน้ำจากบ่อแห่งนี้มาใช้ดื่มกิน
และหุงหาอาหารคือบ่อนี้ครับ

นี่คือภารกิจการสำรวจป่าวันที่สองของคุณไกด์ธนกรนะฮะ

ว่าถ้าต้องใช้ชีวิตอยู่ในผืนป่าเนี่ยจะอยู่ได้ไหมจะอยู่ยังไง

ทีมข่าวครับขี่มอเตอร์ไซค์ไปสำรวจรอบพื้นที่บ้านตระ
พบว่ามีขนำลึกลับอีกหลายแห่งซ่อนอยู่ในป่าลึกอีกเยอะมาก

และเท่าที่ผมได้คุยสัมภาษณ์คนในพื้นที่เขาบอกแบบนี้นะครับคุณผู้ชมพี่มิ้ว
ขนำส่วนใหญ่จะมีพวกถ้วยชามกระมังหม้อหายไปทิ้งเอาไว้อยู่แล้ว
ข้าวสารส่วนใหญ่ก็จะมีทิ้งเอาไว้แต่ละขนำไว้ด้วยฮะ
บางคนถ้าเกิดว่าขึ้นมากรีดยางทำสวนเนี่ยเขามาเจอมาพักก็หุงหาอาหารใช้ชีวิตได้
และถ้าหากว่าเป็นโจรผู้ร้ายหลบหนีมาซ่อนตัวถ้าไปเจอ ก็อาจจะช่วยต่อชีวิตต่อลมหายใจเขาได้อีกหลายวัน

จากข้อมูลของนายพรานบอกว่าข้างบนบ้านตระเนี่ยมีขนำลึกลับซ่อนอยู่ในป่าอีกกว่า สามร้อย แห่ง
ขนำบางแห่งต้องเดินไกลมากครับเดินเท้าเท่านั้น เพราะว่ามันจะไปซ่อนตัวอยู่ในเนี่ยฮะแมกไม้ต่างๆนี่
ถ้าไม่สังเกตดีๆอาจจะมองไม่เห็นนะฮะหลังต้นไม้นู่นขนำอีกหลังหนึ่ง
นอกจากนี้ครับ ขนำบางแห่งไม่ได้อยู่ตามเส้นทางลาดตระเวนเจ้าหน้าที่นะฮะ
ไม่ได้อยู่ตามเส้นทางที่ชาวบ้านใช้สัญจรทั่วไปด้วยไปซ่อนอยู่ข้างในลึกๆในหลืบในซอกนู่นเลยฮะ
ถ้าหากเสียแป้งซ่อนตัวในขนำเหล่านี้ ถ้าซ่อนตัวอยู่นะ ก็เป็นไปได้ว่าจะหาตัวเจอได้ยากครับ อืมค่ะ อื
เทือกเขาบรรทัศน์ไม่ใช่เรื่องง่าย
และยังไม่รวมกับเรื่องราวที่เป็นเรื่องของความเชื่อด้วยครับ

ผืนป่าแห่งนี้มีอาถรรพ์ลึกลับอะไรหรือเปล่า
ทำไมถึงตามหาตัวเสียแป้งไม่เจอ